นักแสดงแต่ละคนคิวทองทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นนิชคุณยาย่าซันนี่
แล้วตอนนี้เห็นว่าจะพาหนังนะคะตระเวนฉายไปทั่วโลกค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าเดือนนี้มีแพลนฉายที่ประเทศจีน
พี่บอลนี้นะคะหมายมั่นปั้นมือบอกว่าจะดึงเอาสามนักแสดงนำคิวทองเนี่ย
ทั้งหมดที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยจะไปเปิดตัวที่เมืองจีนให้ได้ด้วยค่ะ

รอการเข้าโปรแกรมแล้วก็คิดว่า ทีม ทีมนักแสดงจะไปโปรโมท
ก็ดีใจปลื้มใจแทนทีมงานอะไรเงี้ยที่แบบโอ้โห
ผมกว่าจะทำมันเสร็จมันใช้เวลานานมากอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอผลตอบรับดีอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกปลื้ม
ความรู้สึกเวลาเจอคนดูแล้วเลยเขามาบอกว่าชอบเรื่องนี้
ร้องไห้กลับไปคุยกับพี่กับน้องมันยิ่งแบบโอ้โห
พลังของ ของ การทำหนังหนังเรื่องนึงนี่มันมีพลังขนาดนี้ จริงดิฉัน เป็นหนึ่งคนที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะซึ้งแล้ว ก็ประทับ ใจมากกลับมา รู้สึกรักพี่สาวตัวเองมากขึ้นเลย น้องพี่ที่รักดี จริงๆนะคะก็ขอให้ฉายทั่วโลกก็โด่งดังเหมือนตอนที่ฉายในเมืองไทยแล้วกัน อ๋อ ค่ะใช่ ซึ้ง อืม เจอค่ะขอให้ขายได้เยอะๆแล้วกันเนาะนะคะคนไทยจะได้ดังๆไป